ท่านผู้ชมครับกรมควบคุมมลพิษได้แจ้งเอาไว้นะครับว่า
เวลาช่วงของอากาศของพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยถึงสี่กุมภาพันธ์
ฝุ่นละอองขนาดเล็กจะเยอะเกินค่ามาตรฐานด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาในเฉพาะหน้าเนี่ย
ทางกรทมก็สั่งปิดโรงเรียนสังกัดกรทมสองวัน
วันนี้กับพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ประเมินกันอีกทีหนึ่ง
วันจันทร์จะว่ายังไงนะครับมหาวิทยาลัยแห่งวันนี้ก็ปิด
ที่ทำงานบางที่เขาก็อนุญาตให้ทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้
สำหรับผู้ที่ไม่จำเป็นต้องมาที่ที่ทำงานนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับสภาพพื้นที่ทั่วกรุงเทพวันนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
หมอกควันก็ยังดูแบบฟุ้งฟุ้งอย่างเงี้ยอยู่ นะสูดฟืดเข้าไปเนี่ยโอ้โห ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชได้พูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้กล่าวถึงสาเหตุปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่ามาจากยานพาหนะที่ใช้งานเกินสิบปี
ซึ่งมีไอเสียออกมาเนี่ยนะครับแต่หากสั่งห้ามวิ่ง
ก็จะเหมือนการจำกัดสิทธิ์เช่นเดียวกับการห้ามรถวิ่งวันคู่วันขี้
เรื่องพวกนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไป ส่วนทุกมาตรการที่ประกาศออกมาในขณะนี้ โดยเฉพาะการให้หยุดเรียน ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กที่มีภูมิคุ้มกันต่ำได้รับผลกระทบ
คำนึงถึงผลกระทบเวลาเรียนรวมถึงต้องใช้มาตรการตรวจอย่างจริงจัง
สำหรับรถที่มีควันดำ ไม่เว้นแม้แต่รถของตัวเอง
ภาพ แล้วมาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆแก้ถ้าแก้โครมทีเดียวเดือดร้อนกันทั้งหมดแล้วใครยอมไหมท่านยอมไหมล่ะ ไม่ใช้รถทั้งหมด เพราะมาจากรถ

เพราะเด็กเขาเป็นไง เด็กเขามีภูมิต้านทานต่ำ
ใช่ไหมไม่เหมือนผู้ใหญ่มันทนจะตายเนี่ยถึงวันนี้
อยู่ได้วันนี้ในสภาพการที่ผ่านมาเนี่ย
ผมก็เหมือนกันผมทนมาถึงวันนี้หกสิบห้าปีแล้วไอ้เนี่ยก็เก่งแล้ว
เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยต้องดูแลเขาก่อน
ถ้าวันนี้ในกรุงเทพสองวันดูที่มันได้เรื่องไหม
เขาต้องการให้เด็กที่มีภูมิภูมิคุ้มกันภูมิต่ำ

หลายคนก็ออกมาแถลงคาดจมูกแถลง
ไม่ต้องมาคาดจมูกแถลงสร้างภาพอย่างนั้นหรอกครับ

ใครเป็นคนทำผมก็ทำเพราะผมนั่งรถไง
ทุกคนร่วมกันทำหมดอะ ไอ้ฝุ่นผงอะไรที่ว่าเนี่ย
ลดลงได้ไหมล่ะ เอาไหมล่ะวันหน้า
รัฐบาลนายกตรีเดินมาทำงานเอาไหม
ท่านมาจากไหนจังหวัดไหนท่านเดินมาเนี่ยอะ
หรือไปใช้รถส่วนตัวเลยใช้รถรวมกันอย่างเดียว
ก็ได้เดี๋ยวมาตรการสามสี่ออกมาไอ้รถควันดำวิ่งไม่ได้โดยเด็ดขาด
นะถ้ายังดื้ออยู่พ่นสีลงไปเลย
กากบาทไปเลยหัวท้ายรถน่ะ ติดสติ๊กเกอร์ก็ลอกออกได้อีกอะ
ทุกรถอะรถนายกก็ต้องพ่น ถ้าควันดำแล้วก็
ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานี้ไม่ใช่อะไรก็
รัฐบาลต้องแก้แก้รัฐบาลมีอย่างเดียวคือบังคับใช้กฎหมาย
พลเอกประยุทธ์ก็บอกนะครับบอกว่าบางครั้งนี่ก็กลับไปนั่งคิด
ในสิ่งที่ตัวเองทำนะว่าวันหนึ่งที่ทำไปเนี่ยถูกต้อง

แต่ตัวเองยืนยันว่าเต็มที่กับทุกเรื่อง
จึงอยากให้ประชาชนเข้าใจว่าตั้ง
มีงานมากมายให้ต้องคิดและต้องทำนะฮะแล้วในช่วงเวลานี้เนี่ยที่เราต้องร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันแก้ไขปัญหาเนี่ยคนละไม้คนละมือนะปรากฏว่าในโลกออนไลน์เนี่ย

มีคนตายเพราะว่าสูดควันพิษอย่างนี้สูดฝุ่นพิษ
วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ได้แถลงข่าวการจับกลุ่มนายวัฒนาพงศ์พิธาวัฒนธิติกุล
เป็นผู้ต้องหาที่ไปเผยแพร่ข่าวทางเว็บไซต์นะครับ
ดเบือนข้อมูลข่าวสารสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชน

โดยไประบุในข้อมูลว่ามีผู้เสียชีวิตจากปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก

เนื่องจากผู้เสียชีวิตนั้นเขาป่วยด้วยโรคอื่นนะครับ
ตำรวจบอกว่าสอบสวนแล้ว
ผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับว่าคือเขาเป็นเจ้าของเว็บไซต์ไง
เขาทำไปเพื่อหวังยอดกดไลค์กดแชร์

แล้วพอมีคนมาคลิกมาอ่านเขาก็จะได้ค่าโฆษณา เนี่ยเขาหวังตรงนี้
นะครับเขายอมรับนะครับก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไป
ในข้อหาที่กระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มีอัตราโทษ
จำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทและกำลังขยายผลต่อด้วย
ตอนนี้พบอีกสองเว็บไซต์ก็สั่งปิดไปแล้วประสานทางกศธช.
ไปแล้วนะครับตำรวจก็ฝากเตือนประชาชนว่าการติดตามข้อมูล
ข่าวสารนั้นขอให้ระมัดระวังเรื่องการแชร์ข้อมูลข่าวสารด้วย
อย่าไปสร้างข่าวปลอม อืม ค่ะ ทีนี้ค่ะการแก้ปัญหาในเบื้องต้นทาง
กรทมเขาก็ใช้โดรนแล้วก็โปรยน้ำอย่างที่เมื่อวานบอกไปว่า
ตอนแรกเนี่ยจะเป็นน้ำผสมกับกากน้ำตาลเพราะคาดว่าจะสามารถ
ก็ออกมาโต้กันใหญ่เลยว่ามันไม่มีการทดลองหรือบทพิสูจน์ไหน
ที่สะท้อนให้เห็นว่ามันช่วยได้จริง ทีเนี้ยวันนี้กทมก็ ครับ
เลยใช้น้ำเปล่านี่แหละค่ะก็เอาโดรนขึ้นบินแล้วก็โปรยน้ำครับคนก็บอกอีกว่า
โอ้โหน้ำแค่นี้เองโปรยแค่นี้มันจะช่วยได้ไหมผู้ว่ากอทมก็
เลยบอกว่าเอานะอาจจะไม่ได้ช่วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็
ยังดีดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะคะนี่คือช่วง ใช่ถูกต้อง
เช้าที่ผ่านมานะคะโดรนการเกษตรห้าลำค่ะถูกนำมาทดลอง
ว่าการกรุงเทพมหานครตรงนี้เป็นจุดแรกนะคะ
หลังผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครประสานให้มาช่วย
แต่อย่างที่บอกว่าปรับแผนจากเดิมบอกว่าจะเป็นน้ำผสมกากน้ำตาล
แต่คนก็วิจารณ์กันเยอะนักวิจารณ์นักวิชาการก็วิจารณ์กันเยอะ
บอกว่ามันไม่ได้มีบทพิสูจน์ว่าช่วยได้แล้วมันอาจจะทำให้เลอะเทอะเปล่าอะ
ถนนเหนียวรถลาอะไรเขาก็จะเหนียวด้วยน้ำตาล

เดี๋ยวจะเป็นน้ำเชื่อมกันหมด เออถูกอืม
วันนี้ก็เลยโปรยละอองน้ำหกจุดค่ะ
แจ้งฐานการบินโดรนหกจุดนะคะคือบริเวณลานคนเมือง
วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนฐานบินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ฐานบินสวนจตุจักรบริเวณห้าแยกลาดพร้าว
ฐานบินสวนลุมพินีบินบริเวณอนุสวรีรัชกาลที่หก
ถนนพระรามสี่และฐานบินสะพานพระรามเก้า
ฝั่งพระนครเขตบางคอแหลมแต่ละจุดจะขึ้นบินประมาณสี่สิบห้านาที
สำหรับเขตบางเขนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
บริเวณห้าแยกลาดพร้าวก็เน้นพื้นที่ที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ซึ่งถือว่าเป็นอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ก็จะบินโดรนพุ่งน้ำตลอดแนวอะค่ะตลอดแนวที่มีการก่อสร้างเลยนะคะ โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ครับขณะนี้โดรนได้บินขึ้นไป คือการใช้โดรนนะครับ ตามแนววิกฤตก็คือแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้าถนนพหลโยธิน ทั้งทั้งเส้นนะครับ แล้วก็บางส่วน
รามอินทราที่ก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าเช่นกัน ก็คิดว่าถ้าหากวันนี้ ผลการดำเนินการของโดรนเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างนี้ เราก็จะดำเนินการต่อ โดยใช้แนววิกฤตอย่างนี้นะครับ
เพื่อให้โดรนเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ พ่นละออง
ก็มีคำถามตามมาว่าโดรนนำขึ้นมาบินเนี่ยค่ะ
ก็บรรทุกน้ำได้แค่ครั้งละสิบลิตร

ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครก็เลยบอกว่าอย่างที่บอกค่ะว่า

นิดหน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
แต่ว่าก็ได้มีการเชิญทุกฝ่ายที่มีองค์ความรู้ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหานี้มาหารือร่วมกัน
บ่ายสองที่ผ่านมาที่ศาลาวการกรุงเทพหานครก็มีทั้งนักวิชาการ
ตัวแทนโรงเรียนการบินเอกชน
ผู้ประกอบการก่อสร้างมาร่วมกันหารือนะคะ
มีข้อเสนอหนึ่งจากทางกัปตันปิยะตรีกันนนท์

บอกว่าเนี่ยมีเครื่องบินฝึกหัดอยู่สี่สิบเจ็ดลำ
เป็นเครื่องบินที่สหรัฐอเมริกาใช้ในการปล้นสารเคมีทางการเกษตรปล่อยสารเคมีทางการเก
กษตรซึ่งก็เชื่อว่าถ้าติดตั้งอุปกรณ์
ก็จะสามารถบรรทุกน้ำได้ร้อยห้าสิบลิตรนะคะ
โดรนเนี่ยสิบลิตรถ้าเกิดเป็นเครื่องบินแบบนี้ร้อยห้าสิบลิตร

ใช่ก็นำขึ้นบินแบบฝูงบินเรียงหน้ากระดานอะอ่า

พ่นน้ำความกว้างก็ประมาณกิโลหนึ่งนะ

ก็จะสามารถดึงฝุ่นในโอกาสในอากาศให้ลงสู่พื้นดินได้
การบรรเทาเฉพาะหน้าจริงก็คือการดึงฝุ่นมันลงมาที่พื้น
อันนี้มันจะทำให้ปริมาณฝุ่นมันหายไปในแม่น้ำได้มากที่สุด
หน้าที่ของผมก็คือว่าแทนที่เราจะฉีดสเปรย์อยู่บนตึก
แล้วได้พื้นที่ในการสเปรย์ประมาณยี่สิบตารางเมตร สามสิบตารางเมตรเนี่ย
ในเมื่อเรามีเครื่องบินแล้วเครื่องบินเราเยอะแล้วเราต้องฝึกบินกันอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมเราไม่ใช้ประโยชน์จากเครื่องบินให้มันได้มากกว่าการฉีดสเปรย์บนตึก
ก็เลยเริ่มมาวางแผนกันว่าจะออกแบบเครื่องบินที่จะสเปรย์ตัวเองออกมาเนี่ย
ด้วยความกว้างของปีกประมาณสิบเมตรเนี่ยแล้วบินเกาะหมู่กันไป
ถ้าบินเกาะหมู่ได้ถึงยี่สิบลำจริงแล้วก็รักษาระยะห่างให้เท่ากันเนี่ย
มันก็เหมือนกับเป็นการสเปรย์ที่ดาหน้ากันไปประมาณกิโลหนึ่งความกว้างนะฮะ
ถ้าเราสเปรย์ได้จริงความกว้างหนึ่งกิโลแล้วขนน้ำขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร
มันก็จะสเปรย์ไปได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะครับในเวลา สามสิบ นาที
ทีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะกรุงเทพหานครแล้วก็เจ้าหน้าที่โรงเรียนการบินกรุงเทพ
รวมถึงนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะหารือวางแผนติดตั้งเครื่องมือ
ก็จะเริ่มที่ถนนพระรามสองสมุทรสาครเป็นที่แรก
แล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีซึ่งโรงเรียนการบิน เขามี เครื่องบินอยู่ สี่สิบเจ็ด ลำ มี สี่สิบเจ็ด ลำ
ท่านเลขาเกียงพลทำหนังสือถึงสำนักงานการบินพลเรือนนะครับ
เพื่อขออนุญาตบิน เขาจะใช้เวลาประกอบพรุ่งนี้หนึ่งวัน
แล้วก็วันเสาร์ เมื่อสักครู่คร่าวๆก็คงจะเริ่มที่สะพาน
ถนนพระรามสองเขาจะบินขึ้นทีละประมาณสิบตัวขึ้นไป
บินคู่ขนานกันไปเลยเป็นเป็นเป็นฝูงบิน ขนานกันไปทั้งหมด
แล้วก็ เขาจะพ่นได้ในรัศมีประมาณหนึ่งกิโล
แล้วก็ความยาว หกสิบ กิโลเราอาจจะให้เลยไปถึงสมุทรสาครเลย
อืมเนี่ยค่ะก็เลยสั่งการนะคะประสานสำนักงานการบินพลเรือน
ขออนุญาตทำการบินเลยประสานเลยก็จะแก้ปัญหานี้เป็นการเร่งด่วน
ถ้าการบินเที่ยวแรกสิบลำได้ผลเนี่ยนะทางโรงเรียนการบินก็จะนำเครื่องบินที่มีอยู่สี่สิบเจ็ดลำ
มาสนับสนุนในการแก้ปัญหานี้ทันทีนะคะก็คาดว่าจะขึ้นบินประมาณยี่สิบห้าเที่ยว
อืม ยี่สิบห้าเที่ยวก็จะครอบคลุมกรุงเทพทั้งหมด ครับ
แล้วก็ต้องมีการทำความสะอาดบริเวณภาคพื้นดินด้วยนะไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปสู่ท้องฟ้าก็ต้องทำไปด้วย
ควบคู่กันนะคะสองอย่างเพื่อที่จะให้สถานการณ์ดีขึ้น
คือผมว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยคือท่านมีคำถามได้
ว่าทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมถึงไม่ทำแบบนี้
แต่พอมีคำถามแล้วอย่าลืมย้อนกลับมาถามตัวเองด้วย
ว่าท่านล่ะแล้วท่านช่วยยังไงบ้างหรือเปล่า เราต้องช่วย

อย่าคิดว่าจะเป็นแค่ปัญหาของคนในกรุงเทพหรือว่าพื้นที่อ่า
ที่มันแออัดเท่านั้นนะอีกหน่อยมันจะขยายตัวไปถึงไหนก็ไม่รู้
ใช่ค่ะหลายประเทศเขามีปัญหาคล้ายกับเราอย่างที่จีนเนี่ยเขาก็มีปัญหา
แล้วก็ใกล้ตรุษจีนเดี๋ยวจะมีการจุดประทัดมีเผากระดาษเงินกระดาษทองอะไรแบบนี้
เขาก็พยายามแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยเหมือนกัน อ่า ช่วยช่วยกันนะครับ